เอาล่ะคุณผู้ชมข่าวแรกที่จะพาไปดูนะครับ
เรื่องราวของขนมโบร่ำโบราณที่หาทานก็ไม่ยาก

ถ้าพูดแล้วบางคนอาจจะไม่คุ้น

แต่บางที่เขาก็เรียกว่าไอ้ลูกใหญ่ที่มันทอด
คนเรียกไม่ถูกก็เรียกเอาอันเนี้ยอันเนี้ย แต่ที่ผมจะพาไปดูไปทานกันเนี่ยนะครับอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเขายังมี เอาอันเนี้ยลูกนึง
แม่ค้าเนี่ยทำขนมลูกตุ้มขายอยู่ในตลาดสวรรคโลกครับ
สี่สิบ ปีแล้ว มีลูกค้าตั้งแต่เด็กๆ ไปจนถึงผู้ใหญ่แล้วครับ โดยเฉพาะขนมลูกตุ้มที่ตนเองนั้นทำขาย นานมาก
เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความอร่อย

เพราะว่าต้องใช้เวลาและความใจเย็นนะ
ฉันสงสัยว่าเวลาทานเราจะเริ่มจากมุมไหน
ก็ได้หมดแต่อย่าไปกินไม้แล้วกัน

ก็ต้องม้วนกลมม้วนกลมแบบนี้

ค่ะ ห่อ ห่อแป้ง ใส่ อืม แป้งไงแป้ง เหนียวมาก

สมไข่ไก่ใส่น้ำตาลทราย

ผสมเข้ากันให้มันเหนียวข้นหนึบแบบนี้หมุนไป

เสร็จป๊าบก็เอาไปทอดครับ
ลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดจนสุกนะ

มันจะได้แบบเป็นชั้น

โอ้โหทำขนมลูกตุ้มขายเนี่ยวันละหกสิบลูก

ใช่มีแบบไข่ปิ้งให้ได้ทานกันด้วยนะครับ
เอาใครอยากไปอุดหนุนป้าพานะครับ

พานั้นยังขายทั้งไส้กรอกหมูแล้วก็ไข่ปิ้งอีกด้วย
ร้านอยู่ที่ตลาดสวรรคโลกนะครับ

ร้านนี้เจ้าเก่าเจ้าแก่อร่อยแบบดั้งเดิมนะครับ
ใครไม่รู้ว่าไปร้านนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย

พาหนูไปร้านป้าพาหน่อยแล้วหนูอยากจะพาพี่ไปร้านป้าพา

คุณอย่าไปถามเขา
ถ้าคุณไปถามเขาแบบนี้คุณจะไม่ได้ไปร้านผ้าป่า

ไปโรงพยาบาลแน่นอนแบบนี้

พี่พาหนูไป พอแล้ว